เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่ค่ะ

แต่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญแวะมาค่ะ
ก็เลยต้องพักการเคารพทงชาติไว้ชั่วคราวค่ะ
คือที่เห็นเด็กวิ่งวิ่งไปเนี่ยค่ะก็แตกแถวจากการเคารพทงชาติ
ครูบอกว่าไปก่อนไปก่อนให้เด็กไปก่อนเพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
แต่จริงแล้วเจ้าพลายแคระตัวนี้นะคะ
มันก็พอมาถึงแล้วคือมันปรากฏตัวมาแบบว่าไม่ได้คาดหมาย
แล้วเด็กอยู่รวมกันเยอะครูก็ต้องให้เด็กไปก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เจ้าพายแคระเนี่ยก็เดินเลี่ยงเลาะรั้วโรงเรียนเข้าป่าไปนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยครูก็เลยบอกอะช้างไปแล้วงั้นลงมาสนามใหม่
มาเคารพทงชาติกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ช้างพลายแคระตัวนี้นะคะก็ออกมานอกแนวเขตอุทยาน
แห่งชาติเขาใหญ่เป็นประจำตามรายงานนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กลับเข้าไปเพราะว่ามันก็จะนอนตามป่าเขา
จนคนแถวนี้เขารู้จักกันดีนะคะนิสัยไม่ดุร้าย
แต่ก็เขาก็ห่วงว่ากลัวมันจะโดนรถชนเวลาที่มันออกมาเดินบนถนนแบบนี้แหละ
แต่ไปเข้าโรงเรียนนะคะก็เด็กก็แยกย้ายกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาเคารพธงชาติกันใหม่นะคะครับนะฮะนี่ที่ปากช่องที่โคราชนะ